มากันที่อีกหนึ่งบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องเรสซิ่ง
ลูกชายของแม่แพทย์นี่วันครอบครัวที่ผ่านมา
แม่แพทย์ก็พาน้องเรสซิ่งเนี่ยไปก้มกราบคุณทวดนะคะ ค่ะ
แต่คุณผู้ชมมันมีโมเมนต์ที่ฮากว่านั้นก็คือ
ครอบครัวนี้เขาเป็นแบบครอบครัวเฮฮาใช่ไหม
พอไหว้เสร็จลูกหลานชวนกันเต้น

เต้นให้คุณทวดดูค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันหน่อย
นางรวมทีมกันสามคนพี่น้อง
ไปเต้นเจนรุ่นโบให้คุณทวดดู

เจนค่ะเจนค่ะไอ้ตัวเล็กก็บอกอ้าวพี่พอดร้องเดี๋ยวสองคนเต้น

แพทย์โชคดีคือครอบครัวแพทย์เป็นครอบครัวใหญ่
อยู่ด้วยกันอย่างนี้สิบสองคน

คือนอกจากเห็นความกระตันอยู่ความน่ารักของครอบครัวอันหนึ่งเลยคือ

คุณผู้ชมอย่างที่บอกสิบสองคนเนี่ยลูกหลานอะไรอย่างนี้ทั้งหมดรวมไปถึงคุณทวดคุณแม่ด้วย
อบอุ่นมากเป็นครอบครัวใหญ่แต่เป็นครอบครัวที่รักกันมาก
และที่สำคัญนี่มีเจ้าตัวเล็กน้องเรสซิ่ง
สร้างความสุขให้กับครอบครัวมากขึ้นไปอีก
เรสเนี่ยชอบมากเพลงเจนนุ่นโบ
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำคลิปออกมาแล้ว
คือน่ารักมากกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว